จัดเต็มจัดหนักยิ่งใหญ่นะคะ
สมกับเป็นงานวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่หมวย

คราวนี้ก็เลยมาแบบเตรงเตร
มันจะเตรงจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน

วัน
ดของคุณ พี่มวย
ท่านสดสวย ด้วยราศี
และเป็นวัน กระตันยู
เอาล่ะต้องรับแบบลิเกเลยใช่ไหมคะ

ตลอดไป เตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรง
ปิดม่านได้เลย

แต่ว่าภาพที่เห็นคุณผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม
จัดเต็มจัดยิ่งใหญ่อย่างที่ฉันโปรยไว้ไม่มีผิด

แล้วก็ยกโรงลิเกนะคะคณะพรเทพพรทวีค่ะ

เป็นนางเอกลิเกแบบว่าตามใจแม่ไปเลยค่ะ
น้องใหม่แต่งออกมาสวยจริงค่ะ
โดยสาวใหม่เธอโพสต์เอาบอกไว้แบบนี้นะคะ
ว่าที่ยกคณะลิเกนี้มาที่บ้านเพราะว่า
คุณแม่หมวยชอบมากนะคะตอนเด็กเนี่ยพาไปดูกันบ่อยนะคะ
พอวันคล้ายวันเกิดคุณแม่เอ๊ะนึกไม่ออกจะทำอะไรดี

เออกว่าจะจัดแบบนี้ได้นะคะแล้วก็ดูเลยคุณผู้ชมขานะคะ
ต้องบอกว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจของคุณแม่มากนะคะ
ยิ้มแก้มปิดตลอดเลย ใหม่ดีใจกว่าแม่
จริงพี่หมวยต้องเรียกพี่หมวย

เป็นหนึ่งในนางเอกลิเกหรือเปล่า
แต่เสียดายนิดนึงดิฉันพยายามดูแล้วนะ
น้องใหม่ไม่ได้โชว์ลูกคอร้องลิเกเลยค่ะ
แต่แค่นี้นะคะก็แบบว่าโอ้โหมีความสุขแล้ว
และที่สำคัญนะคะได้เงินมาลัยน้ำใจจากคุณแม่
แล้วก็พี่เต๋อหวานใจเนี่ยพี่เต๋ออยู่โอ้ยเต็มคอไปเลย
ว่ามีความสุขทั้งลูกสาวแล้วก็พี่หมวยด้วยนะคะ
แต่จะมีคนแย่งซีนอยู่คนนึงอะ
น่าจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเขาเดินจิกตาอยู่ข้างหลัง